เสียแป้งแฉก๊อกสองลั่นยอมตายไม่มอบตัว

ไอ้คดีอะไรนะปล้นปืน
เขาออกมาพูดล่ะเอาละเขาทำ
แต่มีการบอกให้เอาผิด
ก็อัยการใช้ผมมา เนี่ย ครับเออ

ทำไมทำไมเขาไม่ผิดทำไมผมผิดคนเดียว

ถ้าจะเอาตัวไปอะ
เอาไปเป็นศพดูคลิปฮะ
มาเพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการพิจารณาคดี ของศาลครับ
ผมไม่ได้รับการประกันตัวคนเดียว
ไอ้จรวดได้ประกันตัวคดีพยายามฆ่า
เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ประกันตัวครับ
แต่ผมก็ดี ปล้นกับก็พงว่าปล้น
อาวุธปืน ผมไม่ได้ประกัน
ถึงแต่ว่า นักวานกับ กระบวนการยุติธรรมของไทย
อัยการบอย อัยการ นะครับ
และกับประธานติ้ง สมใจนุน
จ่าสิบเอกสมมิตร และพอจรวด
อัยการตั้งไม่ควง ตั้งตั้งที่เป็นผู้รวมวางเป็น

แล้วยกจานข้าวยกอะไรมานั่งหน้าทีวีเนี่ย

ผมเรียกอีกทีนะเบรกนี้ทั้งเบรกผมกับพี่บุ๊ค
จะเล่าข่าวเสียแป้งนั้นน่าสนใจ

เสียแป้งเนี่ยปล่อย คลิปเป็นระลอกที่ สองคุณ ผู้ชมครับ จรวดได้ประ กันตัวคดีพยายามฆ่า

เป็นคลิปความยาว สี่ นาที ห้าสิบเอ็ด วินาที
แค่นี้ก็เพียงพอที่จะได้ยินอะไรหลายอย่าง
แต่คุณผู้ชมต้องชั่งใจนะ ชั่งใจนะ
นี่แหละครับเป็นการถ่ายจากห้องพักนะครับ
แล้วก็เล่าถึงว่าทำไมถึงหนี
คือเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาอ้าง
ผมต้องใช้คำนี้นะเพราะเขายังเป็นนักโทษอยู่

จากการพิจารณาคดีปล้นปืนซึ่งเสียแป้งเนี่ย
ทำไมอะ ทำไมคนเดียวเลยไม่ได้รับการประกันตัว
ขณะที่ผู้ร่วมก่อเหตุในจรวดเนี่ย
ในจรวดต้นเรื่องเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยเล่าไป

ทั้งที่โดนคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
นอกจากนี้เสียแป้งยังอ้างอิงถึงอายการบอย

อายการบอยและอีกหลายคนที่ร่วมวางแผนก่อเหตุ
แต่อายการนะครับกลับสั่งไม่ฟ้องอะ
ทำไมโดนคนเดียวอะนี่เขาย้ำอยู่อย่างนั้นอะ
เสียแป้งเนี่ยยังอ้างอีกว่านะครับ
อายการบอยรับเงินในคดีนี้ผมไม่ได้พูดย้ำอีกที
อายการบอยนะนะเสียแป้งพูดนะ
ส่วนที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าเสียแป้งให้ลูกน้องส่งจดหมายไปข่มขู่อายการ
ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำเชื่อว่าน่าจะมีคนกันแกล้ง
เพื่อให้ตำรวจในวิสามันฆาตกรรมเขานะ
แล้วตั้งคำถามว่าสำนักอายการ กล้องวงจรปิดก็มันก็ตรวจสอบได้
ตรวจสอบง่ายเลยทำไมไม่ทำเสียแป้งถาม
ส่วนสาเหตุที่ตำรวจต้องการวิสามันฆาตกรรมเขาเนี่ย
เออทำไมเสียแป้งคิดว่า ทำไมตำรวจอยากจะอยากจะฆ่าคุณ ครับ

มีปัญหามีปัญหากับตำรวจภูทรภาคเก้ามีปัญหาอะไรบ้าง

ไปเราลงบักเล่ได้ตามในข้าวครับแต่ผมป่าจากบ้านไป
ไป อ่าประท้วง ถึงพี่น้อง ช่วยเล่ว่ากฎหมายไทย มันเป็นแบบไหน และยังมี
การเรื่องเนี้ยก็อัยการบอยกับพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมพร้อมที่จะเดินไปมอบตัว รับ ตามกระบวนการยุติธรรมครับ
แต่ตั้งเขายังไม่ ป้าอัยการบอยมาพิจารณาคดีนะครับนะ
ผมก็ ไม่ ไม่ไปกับพี่น้อง
เราบอกเนี่ยผมไม่ไป ทั้งไปก็เอาเป็นจอบลบไปร้านเลยผม
แต่กับผมไม่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมไม่ไปคืออะไร
ไม่ไปคือไม่ไปมอบตัวครับเนี่ยแหละครับแล้วถ้าไปก็คือไปเป็นศพอะ
เออคือถ้าจะมาเอาเข้าไปก็เอาเขามาเอาเขาเป็นศพไปเนี่ย
เสียแป้งก็พูดแบบนี้ คือเป็นคำกล่าวอ้างผมต้อง ย้ำนะ อืมครับ อ่าฮะ
เป็นคำกล่าวอ้างกล่าวหาคนอื่นนะครับแต่เขาบอกว่าหากไม่มีการนำผู้ร่วมกระทำผิดน่ะ
มาดำเนินคดีตามขั้นตอน เขาจะไม่ยอมมอบตัว ครับ
หรือหากจะไปก็จะไปเป็นศพเท่านั้นแล้วก็ขอโทษตำรวจด้วยนะครับ
ขอโทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอโทษชาวบ้านตระนะครับ
ทำให้เดือดร้อนจากการหนีของเขาเนี่ยนี่คือคลิปที่สอง
นี่คือคลิปที่สองที่ถูกปล่อยออกมาครับพี่ บุ๊คครับครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยนะอะไรที่เสียแป้งเขาพูดถึงนะ
ใครกันบ้างอายการบอยหรือว่านายจรวดเป็นใคร
แจกแจงหน่อย แจกแจง หน่อย เออแล้ว มันมีผลกระทบต่อเสี่ยแป้งอะไรยังไง
คืออย่างนี้ฮะเสียแป้งเนี่ยโพสต์คลิปที่สองออกมานะครับ
เปิดใจเลยบอกว่าอ้างว่าที่ผมถูกจับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมเรียกร้องให้มีการสอบสวนทั้งอายการ
เจ้าหน้าที่ตำรวจในคดีปล้นผู้ต้องหาหรือปล้นนายจรวดนั่นเอง
คุณผู้ชมฮะเขาบอกแบบนี้เอาเสียแป้งก่อนนะเสียแป้งบอกแบบนี้
บอกว่าอายการคนดังกล่าวคืออายการบอยเป็นคนโทรมาหาผม
ให้ไปช่วยหลานเพราะถูกอุ้มพอผมไปนึกในใจแล้วว่าเป็นตำรวจ
อืม เพราะทำไมเหตุการณ์นี้ไม่ยอมแจ้งตำรวจให้มาช่วย อืม
พอถามอายการบอยไปก็บอกว่าแจ้งตำรวจไปแล้วแต่ความจริงเสียแป้งบอก
เขาไม่ได้แจ้ง มันเป็นแผนลวง ผมรู้ว่าอุ้มเรื่องยาเสพติด
และหลอกให้ผมไป ให้ไปเจอกับตำรวจแล้วผมก็โดนจับคนเดียว อืม อ่าอืม
คุณผู้ชมฮะล่าสุดนะ อัยการคนดังกล่าว เนี่ยนะครับ ก็ดี
ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เขาถูกพาดพิง ต้องฟังต้อง
ยุติธรรมของ ประเทศ โดย เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ที่คิดอืม ก็เป็น กำลังใจ
เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลแพรกหา

เดือนกรกฎาคมถ้าย้อนไปปีหกสองนู่น
ผมได้รับการประสานจาก พ่อของ นาย สิทธิ เดช หรือว่านายจรวดอะไรครับหนึ่ง ใคร ที่ว่านี่มาเพราะ เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ว่านายจรวด ถูกอุ้มตัวไป จากการพิจารณาค
ไม่แน่ใจว่าเป็นบุคคลกลุ่มใดที่มาอุ้ม
ผม แค่ ประสานเจ้าหน้าที่ภาครัฐให้เข้าไปช่วยเหลือ ผมไม่ ได้รับการประกันตัว คนเดียว
ตามสำนวนข้อเท็จจริงที่ปรากฏที่เคยให้การไว้
ซึ่งไม่เคยประสานขอความช่วยเหลือจากเสียแป้งนาโนตเลย
และผมก็อยู่บ้านตลอดอันนี้ฟังเขานะ อัยการบอยบอกแบบนี้ครับ
ผมก็อยู่บ้านตลอดมีหลักฐานอ้างอิงได้
ซึ่งการที่เสียแป้งออกมากล่าวถึงผมและกระบวนการยุติธรรมนั้น
คุณผู้ชม เรื่องของการอุ้มนายจรวดเนี่ยนะกลายเป็นประเด็น
เขาเขา สัมพันธ์กันขนาดไหนเขารู้จักกันมานาน

ใหญ่คนละวงการ อ่าอ่า เออใหญ่คนละวงการ

อายการบอยก็เป็นอายการที่อยู่จังหวัดพัทธลุงนานหลายปี

เมื่อปีหกสองในปีที่เกิดเหตุนั่นแหละฮะ
คุณอายการก็ใหญ่ไหมล่ะในพื้นที่
ใหญ่นะอายการบอยเองเป็นคนกว้างขวางเหมือนกัน
มีเพื่อนฝูงเป็นคนใหญ่คนโตในพื้นที่ฮะ
และมักจะนัดดื่มสังสรรค์เป็นประจำ

เป็นคลิปฉลองวันเกิดของผู้กำกับสภแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุง ซึ่ง

อายการบอยนี่นะฮะนั่งปรบมือแสงความยินดี
กับเจ้าของวันเกิดก็คือท่านผู้กำกับ
อกจากนี้ยังมีภาพอายการบอยไปนั่งร่วมโต๊ะอีกหลายคนนะครับ
เช่นช่วงเดือนตุลาคมอายการบอยไปนั่งดื่มที่ร้านแห่งหนึ่ง
ในโต๊ะเนี่ยมีผู้บัญชาการเรือนจำแห่งหนึ่งนั่งอยู่ด้วย
โดยเราได้ข้อมูลว่าทั้งคู่สนิทสนมกัน
มักจะนัดทานข้าวกันนัดดื่มกันเป็นประจำ
บางครั้งก็จะมีนายตำรวจระดับภูมิกับรองภูมิกับ
สารวัตรสอบสวนและคนมีสีมีตำแหน่งมาร่วมนั่งด้วยนะฮะ
หรือบางครั้งอายการบอยก็จะไปนั่งสังสรรค์กับผู้ใหญ่บ้าน
รูปเหล่านี้ทำให้เห็นว่าอายการบอยรู้จักหลายคนหลายอาชีพ

คือตำรวจที่มาร่วมกระทำอุ้มคดีอุ้มนั้นนะก็รอด
ไม่ว่าจะเป็นดาบตำรวจไม่ว่าจะเป็นจ่าสิบเอก

อายการบอยอายการบอยนี่ก็รอด
ทำไมผมโดนคนเดียวเสียแป้งบอกแบบนี้

คือข่าวเสียแป้งเนี่ยยังมีอีกหลายข่าว
ทีมงานทำง่ายทันไหม

คือผมจะถามคุณผู้ชมหน่อย
จะถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมตอบมาได้เลยนะ
เดี๋ยวถ้าทีมงานทำได้ทำทันก็ทำ
ผมถามว่าคุณเชื่อเสียแป้งมากน้อยแค่ไหนหนึ่ง
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ครับ

ผมถามความคิดเห็นคุณผู้ชมว่า
คุณผู้ชมเชื่อเสียแป้งมากน้อยแค่ไหน

เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง

ถ้าทีมงานพอจะทำทันทำง่ายน้อง
ทำมาถามคนดูหน่อยยังมีอีกหลายข่าว
เอาล่ะมาต่อหลังจากเสียแป้งออกมาอ้างบอกว่า
ไม่ได้รับเป็นธรรมและเป็นการเรียกรับผลประโยชน์ของ

ล่าสุดอายการสูงสุด
ไปตรวจ สอบเรื่องนี้แล้วพบว่า ครับผม คำของไท

โห มีมูลครับพี่บุ๊คแต่ยังไม่สามารถเรียกอัยการที่ถูกกล่าวหามาสอบสวนได้
นายประยุทธ์เพชร ชล คุณครับโฆษกสำนักงาน อัยการสูงสุดหนังสติ๊กกิโล
เปิดเผยบอกว่า เรื่องที่เสียแป้งเนี่ยอัดคลิปพูดพาดพิงอัยการบางท่าน
หลังจากมีจดหมายฉบับหนึ่งไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดสงขลาเมื่อ สามถึงสี่ สัปดาห์ที่แล้ว

ผู้บริหารสำนักงานอายการสูงสุดไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
จดหมายมีการพาดพิงอัยการสองท่าน
ท่านหนึ่งเป็นอายการด้านบริหารซึ่งเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
สองไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วนะสั่งตรวจสอบทันที
ซึ่งได้ตรวจสอบแล้วพบว่าอายการคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเสียแป้ง
ส่วนอายการอีกคนคืออายการบอยตรวจสอบแล้วเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริง ครับ
และสั่งไม่ฟ้องอายการบอยจริง
ได้สั่งตรวจสอบสำนวนตั้งแต่ตอนที่มีจดหมายขู่มาแล้ว
แต่พอมีคลิปนะครับที่เสียแป้งเปิดเผยล่าสุดเนี่ย
และการลงความเห็นสั่งไม่ฟ้องอายการบอยเนี่ยมันเป็นไปตามหลักกฎหมายหรือเปล่า
จะมีความชัดเจนจะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้า
หากพบความผิดปกติหรือมีหลักฐานใหม่
ก็จะสามารถลื้อคดีขึ้นมาใหม่ได้
คุณผู้ชมลองฟังครับจากทางอัยการ บ้างครับ กดไปนอนไส อ้ายก็บ่ สิ่งที่ตรวจสอบเบื้องต้นคือหนึ่งมีตัวตนอัยการบอยตามที่ตกเป็นข่าวจริงในสำนวนคดีนั้น และประการที่สองสำนวนคดีนั้นมีการ มีคำสั่งเสร็จเด็ดขาดไม่ฟ้องตัวอัยการบอยไปแล้วจริง ถ้าปรากฏพยานหลักฐานใหม่ ปรากฏ
จริงใหม่ ประเด็นตรงนี้ก็สามารถที่จะรื้อฟื้นคดีขึ้นดำเนินการใหม่ได้
สำหรับคดีที่เสียแป้งอัดคลิปและพูดถึง
ทำให้ต้องติดคุกเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ คุณผู้ชมใช่ฮะ
มีผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันนะครับ

และอายการบอยก็เป็นผู้ต้องหาที่สองนะ
ส่วนผู้ต้องหาที่สามถึงเจ็ดเนี่ยมีตำรวจอยู่ด้วยนะ
แต่คุณผู้ชมครับที่เสียแป้งเขาเจ็บแค้นเนี่ย
นี่ผมผมอ่านตามที่เขาบอกนะ
ก็คือพอสำนวนมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
คุณผู้ชมพี่บุ๊ค อายการที่รับผิดชอบคดี
รวมถึงอธิบดีอายการภาคเก้ามีคำสั่ง
มีคำสั่งไม่ฟ้องอายการบอยกับพวกรวมเจ็ดคน
เมื่อปีสองพันหกสิบสามแล้วเสียแป้งอะ
เสียแป้งที่เป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งถูกสั่งฟ้องเพียงคนเดียว

เขาก็เลยรู้สึกเจ็บใจนะในกระบวนการยุติธรรม